คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะมันเกิดเหตุการณ์มาบุกยิงเสี่ยเจ้าของรีสอร์ทคือตอนนั้นเนี่ยเสี่ยก็กำลังไปดูไซต์งานก่อสร้าง ครับครับ
เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยโอ้โหพยายามที่จะหนีเอาชีวิตรอด
สุดท้ายคุณผู้ชมก็ล้มเสียชีวิต

เดี๋ยวขอดูจังหวะนี้เต็มหน่อยนะคะ

วิ่งหนีตายออกมาจากจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ล้ม
นี่เป็นภาพจากวงจรปิดที่เพิ่งมีการเปิดเผยเลยนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายมันยังตามมาแล้วมันก็ยังมายิงซ้ำอีกหลายนัดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
จุดตรงนี้เป็นบริเวณที่จะก่อสร้างเป็นอาคารประชุมแล้วก็ตลาดนัด
อยู่ข้างกับเชื่อมสนิทรีสอร์ทที่ถนนเลี่ยงเมืองวังยาง
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูสิคะก็เจอกระสุนเจอกองเลือด
กระสุนเป็นปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่ เก้า ปลอก

ส่วนคนที่ถูกยิงเนี่ยคือเสียมาโนธโพสุดอายุสามสิบเก้าปี
โดนยิงด้วยอาวุธปืนกระสุนเข้าที่ศีรษะสองนัด
ที่ลำตัวสามนัดที่แขนขวาหนึ่งนัด

แล้วคนงานช่วยนำตัวเสียมาโนธไปส่งที่โรงพยาบาลพรชัย ครับ
แต่หลังจากนั้นเสียเสียชีวิตนะคะ
ใช่ครับเรื่องนี้คือตำรวจต้องตรวจสอบนะ
ว่าเป็นความขัดแย้งทางธุรกิจการรับเหมาก่อสร้างหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการยิงที่เกิดจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวนะฮะ
เพราะว่ามีการสอบสวนเบื้องต้น
จากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานต่าง
คนที่ร่วมงานกับเสียมาโนธต่างนี่นะคะ

บอกว่าเสียมาโนธเนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ทเชื่อมสนิทรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือรีสอร์ทกำลังก่อสร้างเป็นอาคารรวมถึงตลาดนัดอยู่ติดกันเลย
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางตัวนายมาโนธเองเนี่ยนะ
ก็ไปกินข้าวกับพ่อไปกินข้าวที่ฝั่งตรงข้ามไซส์งานก่อสร้างนี่แหละ
แล้วพอกินข้าวเสร็จปั๊บนายมาโนธก็เดินข้ามกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง

ทีนี้ตอนนั้นมีผู้ชายลักษณะผอมสูง
หมวกโม่งสีน้ำตาลขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว

ใช่ค่ะพอมาเจอนายมาโนธเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามือปืนก็จอดรถแล้วก็เดินลงมายิงเลย

พอหลังจากถูกยิงแล้วเนี่ยนายมาโนธก็พยายามวิ่งออกมาด้านนอกของอาคาร
แบบภาพที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด

คนร้ายเนี่ยตามมายิงซ้ำจนนายมาโน่เนี่ยฟุบลงไปกับพื้น
แล้วคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ครับแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก็สามารถจับภาพว่าเป็นคนร้าย
ดังนั้นก็ต้องตามติดนี่แหละฮะ
ขับหลบหนีไปไหนในวันเกิดเหตุนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างด้วย
ถูกต้องแต่ว่าเลขทะเบียนคือด้วยความที่มันเป็นมุมภาพที่ไกล

ทีนี้คนงานที่เขาไปช่วยเสียหลังจากถูกยิงแล้วเนี่ย

บอกว่าผมทำงานอยู่ข้างใน
ได้ยินเสียงแบบปั้งมาเนี่ยหกถึงเจ็ดนัด
ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเสียงอะไร
วิ่งออกมาดูเห็นว่าเสียนอนคว่ำหน้าอยู่
ผมก็รีบนำตัวเสียขึ้นรถมาส่งโรงพยาบาล
แล้วตอนที่ออกมาผมไม่เห็นคนร้ายแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเสียเคยไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมจากการตรวจสอบประวัตินะคะ
พบว่าตัวนายมาโนธเนี่ยก็มีพี่น้องสี่คนเป็นผู้ชายหมดเลย
แล้วทุกคนก็มีอาชีพการงานที่มั่นคง
ทำธุรกิจรีสอร์ทมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วตลอดสิบปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหา

ทีนี้ค่ะทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
พลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์เนี่ยนะคะบอกว่าแนวทางการสืบสวนเนี่ย
รู้มาว่าคนร้ายเนี่ยนะเขาเฝ้าติดตามนายมาโนธมาระยะหนึ่งแล้ว

แล้วตอนนี้ทางตำรวจเองก็ให้ชุดสืบลงพื้นที่
ไล่ดูเลยกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ

อาจจะใช้ในการเดินทางมาก่อนที่จะก่อเหตุแล้วก็หลังการก่อเหตุ

จะเรียกญาติแล้วก็พยานในที่เกิดเหตุ
มาสอบปากคำหาหลักฐานเพิ่มเติม

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ตั้งปมเอาไว้
ว่าอาจจะมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะตำรวจบอกในเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด

ตามติดชีวิตของผู้ตายมา
แล้วก็ตอนมายิงไม่พูดจาอะไรเลย
กระหน่ำยิงอย่างเดียวนะฮะก็ต้องรอติดตามสำหรับ